กรณีของดิฉันค่ะคุณผู้ชม มีเหมือนกันเหรอครับ

ผู้ชายคนนี้ค่ะขับรถกระบะ

นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านบอกงงจริง
ทำไมถึงถอยมาชนแล้วก็ไปแบบนั้น
ถอยมาทำไมแล้วไม่ลงมารับผิดชอบด้วย

มันมีเศษปูนหล่นลงมาด้วย

ตรงก่อนถึงอุโมงลอดใต้ถนนมอเตอร์เวย์นะคะ

แล้วเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิด
ก็เห็นรถกระบะอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็เดินหน้าไปต่อ
ไม่ลงมาดูไม่รับผิดชอบอะไรนะคะ
ก็เอาหลักฐานจากกล้องนี่แหละค่ะ

แล้วใครเป็นเจ้าของรถคันเมื่อสักครู่นะคะ

แต่ว่าอยากจะให้มารับผิดชอบ